เหตุการณ์นี้ครับรู้ชัดเลยว่าคนตายคือใคร
เป็นชายชาวอิตาลี และสภาพศพเนี่ยมีร่องรอยเหมือนกับถูกทุบด้วยของแข็งบริเวณด้านหลังนะฮะ ค่ะ
เลือดอาบเลยนะครับคนที่ก่อเหตุก็คือเพื่อนบ้านระแวกแถวนั้นนั่นแหละครับ
คว้าเหล็กแป๊บฟาดหัวไม่ยั้ง จนชายชาวอิตาลีสิ้นใจตายโอ้โห
หลังจากนั้นสิ่งที่ผู้ก่อเหตุทำก็คือ
เดินออกไปเรียกรถมอเตอร์ไซค์ที่หน้าปากซอย

เรียกให้ไปส่งที่โรงพักขอมอบตัวกับตำรวจ
และนี่คือภาพหลักฐานสำคัญครับคุณชมพู่และคุณผู้ชม
วงจรปิดจับภาพนาทีที่นายพงศพัฒน์อายุ ห้าสิบห้า ครับ
หลังจากที่เขาใช้เหล็กแป๊บทุบหัวเพื่อนบ้าน
เป็นผู้ชายชาวอิตาลีอายุห้าสิบห้าเท่ากันเลยเนี่ยจนตาย
เดินมาหน้าหมู่บ้านย่านคลองสามในพื้นที่คลองหลวงปฐุมธานีครับ
โบกเรียกวินมอเตอร์ไซค์นี่นะฮะ
วินจอดเสร็จปั๊บบอกว่าให้ไปส่งที่สภ.คลองหลวง
ขึ้นซ้อนท้ายวินแล้วรถก็เคลื่อนออกไป
ปลายทางคือโรงพักคลองหลวงครับ ไปมอบตัวกับตำรวจ ค่ะ
สาเหตุที่เขาทำแบบนี้เขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้ว
ลูกเขาต้องติดคุกเพราะผู้ชายชาวอิตาลี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านอยู่ระแวกใกล้กัน
มากล่าวหาว่าลูกผมไปทำร้ายจนลูกผมต้องเข้าคุก
ผมไปเยี่ยมลูกล่าสุดลูกผมกินไม่ได้นอนไม่หลับ
ถึงขั้นพูดประโยคที่ว่าพ่อ หนูจะไม่ไหวแล้วนะ
เท่านั้นแหละฮะหัวจิตหัวใจของผู้เป็นพ่อครับ
พอกลับมาถึงบ้านปั๊บเห็นหน้าชายชาวอิตาลี
จู่เลือดมันพุ่งพล่านฉีดขึ้นหน้า
แล้วคว้าเหล็กแป๊บแล้วรัวตีไม่ยั้งครับ

ผู้ตายเนี่ยอยู่บ้านเพียงลำพังนะฮะ
แล้วก่อนหน้านี้มีปัญหากับเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้าม
ชกต่อยกันถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลมาแล้วด้วย

ตำรวจสอบปากคำผู้ก่อเหตุเขาสารภาพ

แล้วผมตัดสินใจมามอบตัวด้วย
เดี๋ยวลองดูนะครับนี่คือผู้ก่อเหตุ
เดี๋ยวจะมีภาพเหล็กแป๊บที่วางพิงกำแพงเอาไว้ด้วย
ท่อนยาวประมาณสักเกือบเกือบเมตรนะฮะเจ้าตัวเนี่ยบอกเลยว่าผมคว้าเหล็กแป๊บท่อนนั้นแหละ ตีไม่ยั้งเลย จังหวะนั้นคือโกรธมากเคยมีเรื่องกับผู้ตายเหล็กแป๊บท่อนนี้ครับ เนี่ยฮะ ทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ไหมครับ ค่ะ
เรื่องถังขยะหน้าบ้านเรื่องเอาขยะมาไว้หน้าบ้าน

จากเรื่องขยะกลายเป็นว่าลงเอยด้วยความตายครับ
เนื่องจากผู้ตายชายชาวอิตาลีเนี่ย
เห็นว่าหลังเนี่ยน้ำไฟไม่ได้จ่าย
ขยะก็ไม่มีใครมาเก็บเพราะว่าไม่ได้จ่ายเงินค่าสาธารณูปโภคไงฮะ

คราวนี้เพื่อนบ้านเองก็มาตำหนิติติง

หลังจากนั้นครับต่างฝ่ายต่างใช้กำลังคือผลักอกกันไปผลักอกกันมา

ลูกชายของผู้ก่อเหตุออกมาเห็น
ปรากฏว่าชายชาวอิตาลีเนี่ย
ไปบอกตำรวจกล่าวหาว่าลูกชายผมไปรุมทำร้ายเขาไปต่อยเขา

คือเขาจะไม่เหลือทางให้ผมได้เดินต่อเลยเหรอเนี่ย
คือจะเอาผมหลังชนฝาเลยเหรอเนี่ย
โดยที่ลูกผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
ก่อนเกิดเหตุไปเยี่ยมลูกที่คุก

แล้วลูกบอกว่าหนูจะไม่ไหวแล้ว

คว้าเหล็กแป๊บวิ่งไปฟาดเลย
ลองฟังเพิ่มเติมฮะ มันตึงไปหมดไงเพราะลูกผมอยู่ในเรือนจำทีแรกผมไปปั่นจักรยานก่อน ผมก็ปั่นไปปั่นมาแบบมันตึงไปหมดแล้วอะคือพอเห็นเขาแล้วแบบแบบ

และวันนี้เตรียมจะส่งตัวฝากขังศาลต่อไป
ไม่รู้ว่าจะได้ไปเจอกับลูกในเรือนจำหรือเปล่า